นี้มาส่งกำลังใจให้เยอะเลยนะคะสำหรับนักแสดงอาวุโสคนนี้ป้าเขียดนั่นเองนะคะ
ตอนนี้ป้าเขียดป่วยหนักคุณผู้ชมหลายโรครุมร้าวป้าเขียดอยู่
ล่าสุดคุณผู้ชมเจอเนื้องอกในช่องท้องจนต้องถูกส่งตัวเข้าไปรับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนค่ะ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปเยี่ยมป้าเขียดนักแสดงอาวุโส
ปีนี้ป้าเขียด เจ็ดสิบหก ปีแล้วนะคะ ถูกส่งตัวมารักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยแหละค่ะ
คือก่อนหน้านี้ป้าเขียดแกเองก็มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันเส้นเลือดสมองตีบนะ ก็จะส่งผลให้ป้าเขียดเนี่ยนะมีอาการพูดก็คือพูดไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยชัด แต่ว่า สติทุกอย่างแกรับรู้หมดนะคุณผู้ชมแต่แก สื่อสารออกมาเป็นประโยคไม่ได้ แล้วหนำซ้ำตอนนี้ป้าเขียดตรวจพบมะเร็งรังไอืม อ๋อเหรอ ค่ะ อืม ค่ะ ข่ปีกมดลูกค่ะรวมไปถึงเนื้องอกที่หน้าท้องโอ้โหสงสารป้าเขียดจริงๆ จนตอนนี้ต้องส่งตัวป้าเขียดเนี่ยมาผ่าอืม อืม
พยาบาลมหาราชนครราชสีมาคุณผู้ชมหลังผ่าตัดค่ะแพทย์ใส่ทั้งเครื่องช่วยหายใจเครื่องกระตุ้นหัวใจแล้วก็ยาฆ่าเชื้ออาการป้าเขียดเองก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะแพทย์ค่ะค่ะ
เนี่ยนะทั้งสองคนไม่เคยลืมป้าเขียดเลยป้าเขียดแกเป็นนักแสดงอาวุโสนะ
ถ้าเราจำกันได้หลากหลายบทบาทเหมือนกันก็พี่บินแล้วก็พี่หนุ่มเนี่ยเดินทางมาเยี่ยม
แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาด้วยลูกชายคุณป้าบอกเลยว่าถ้าไม่มีพี่ทั้งสองคนนี้นะ
ครอบครัวลำบากแน่นอนค่ะนอกจากนี้ก็มีผู้จัดที่เคยจ้างงานป้าเขียดโทรมาสอบถามพูดคุย
รวมไปถึงสมาคมศิลปินอาวุโสก็ส่งตัวแทนมาเยี่ยมแล้วก็ให้ความช่วยเหลือระดับหนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชม
ส่วนท่านไหนที่เกิดว่ามีน้ำใจหรือว่ามีความสะดวกในหลากหลายด้าน
ส่งไปให้ป้าเขียดได้นะคุณผู้ชมนะลองติดต่อไปที่เพจของพี่บินบรรลือฤทธิ์ก็ได้ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราเป็นกำลังใจกับป้าเขียดแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ
ขอให้กลับมาแข็งแรงไวค่ะ สู้ค่ะ